มาดูกันที่เรื่องของแรงบันดาลใจ

มีสองสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดบุรีรำก่อนหน้านี้
ค้าขายค่ะแต่ว่าเปลี่ยนนะคะ

โอ้แล้วรายได้ล่ะคุณ

ภาพที่เห็นนี่คือมะม่วงกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ต้นนะคะบนเนื้อที่ สี่สิบ ไร่
มีทั้งน้ำดอกไม้สีทองฟ้าลั่นแล้วก็เขียวเสวย
กำลังออก ผลผลิตเต็มต้นค่ะ
เป็นของนายเล็กและนางสำเภาแนบสนิทสองสามีภรรยาอายุ สี่สิบแปด ปีนะคะ
เป็นชาวอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำเป็นเกษตรกรตัวอย่างด้วยทั้งคู่นะคะ
ต่อสู้ชีวิตฝ่าฟันอุปสรรคมากมายจากอาชีพรับจ้าง
เลขขายผลไม้ในหลายจังหวัดรายได้ก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ
ปัจจุบันค่ะเป็นเจ้าของสวนมะม่วงส่งออกทั้งในและก็ต่างประเทศด้วยค่ะ

คุณสัมเภาบอกว่าเรียนรู้วิธีการปลูกมะม่วงกับเกษตรกรรายหนึ่ง
สามารถเก็บผลผลิตได้ทั้งในและก็นอกฤดูกาล
จึงนำความรู้ไปทดลองปลูกเริ่มต้นที่สามไร่ก่อน
แซมกับต้นฝรั่งนะคะก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ใช้น้ำไม่มากด้วย
ไปสามปีถือว่าเก็บผลผลิตได้ดีพอขายได้นะคะ
ต้นนะคะก็คือฝรั่งกับมะม่วงนะคะตัดสินใจหลังจากนั้นตัดสินใจโค้น
ฝรั่งทิ้งไปเลยแล้วก็หันมาขยายปลูกมะม่วงหลายพัน
เต็มที่จนเต็มที่ดินสี่สิบไร่
โอ้โหจากสามไร่ที่จุดเริ่มต้นนะนะ
ใช่ค่ะจนสี่สิบไร่ตอนนี้ก็เก็บผลผลิตได้จำนวนมาก
ส่งขายทั้งในบุรีรัมย์จังหวัดใกล้เคียงก็คือนครราชสีมารวมทั้งเวียดนาม ครับ
เอารายได้เฉลี่ยวันต่อวันก่อน ห้า พัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเอา ต่อวัน

ต่อเดือนนี่หนึ่งแสนถึงสองแสนบาทรวมปีแล้ว

คุณพี่รับคนสวนเก็บมะม่วงไหม?
เก็บแล้วได้ล้านหนึ่งด้วยปะล่ะก็ไม่ได้ใช่ไหม?

เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของการปรับตัว
เรียน รู้เรื่องของการเกษตรนะคะครับ
เป็นอาชีพพื้นฐานของคนไทย
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนยากจนจนนะคะ
ถ้ารู้จักปรับรู้จักเปลี่ยนนะคะ มีความรู้ด้านการเกษตร ครับ
ก็สามารถเป็นเศรษฐีเงินล้านจากผลผลิตทางการเกษตรได้
ใครว่าเกษตรกรเขาจะแบบยากจะแบบจนไม่ใช่แล้วนะ

ถ้ามีการปรับเปลี่ยนถ้ามีวิธีการคิด
ก็อาจจะเรียกว่าเป็นเศรษฐีอย่างคุณพี่ทั้งสองคนได้

เรียนรู้วิธีการของพี่เขาพี่เขาพร้อมเสมอ